ส่วนที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของเกาหลีนี่แหละครับ

แล้วเขาก็เชียร์เกาหลีใต้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
ญี่ปุ่นและซาอุดิอาระเบียแสดงให้โลกเห็นแล้วว่า
ทีมจากเอเชียนั้นสามารถยกระดับทีม
ขึ้นมาสู้กับทีมเบอร์ต้นของโลกได้
เช่นเดียวกับเกาหลีใต้ที่สามารถยันเสมอกับอุรุกวัย
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกาหลีใต้มีกำลังสู้กับอุรุกวัยได้อย่างสนุก
คงหนีไม่พ้นการได้ซอนเฮืองมิน
ซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมมาลุยฟุตบอลโลก สองพัน
แฟนบอลสมขาวจึงยกคนตามมาให้กำลังใจ
พร้อมใจกันสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดผู้เป็นไอดอลของพวกเขา
ด้วยอายุและฟอร์มที่อยู่ในจุดพีคของซอนเฮืองมิน

ที่มีทั้งอุลุกวัยโปรตุเกสและกาน่า
อีกประเด็นที่แฟนบอลทั่วโลกมักตั้งคำถามว่า
แฟนบอลเกาหลีใต้บอกว่ายากที่จะเทียบกันได้
English Premier League, and Son has this time a got player in English Premier League, and uh, in Korea, both of us, uh, oh no, not compatible. Yeah, so very difficult. ซอนเฮืองมินผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะเอเชีย

ผู้ที่ทลายกำแพงแห่งเชื้อชาติ
จนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
ชาวเกาหลีใต้คิดว่าศักยภาพของซอนเฮืองมิน
มีมากกว่าการที่จะอยู่แค่ท็อตแนมฮอสเปอร์เท่านั้น
และดีพอที่จะไปเล่นให้กับบาเซโลน่าหรือเรอัลมาดริด
ฝ่ายเทียบ
มีคนว่าที่อยากไปที่ซอนถ้าจะคิดว่าว่าเลอร์มัดริสหรือบาเซโลน่า
ข้างในในท็อตแนม
แต่มีคนถามว่าจะไปครับ
ครับก็คือเลอร์มัดริสหรือฮัวไลย์ฟอรูสอะไรอย่างนั้น

ที่สามารถต่อกรกับทีมชั้นนำของโลกได้อย่างดีเลยนะครับ
ก็ถือเป็นบทเรียนที่ทีมชาติไทยสามารถนำมาเป็นแรงผลักดัน
เพื่อพัฒนาทีมต่อไปได้ในอนาคตนะครับ
ธนรัฐเฟื่องไทยกุลทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ